ช่วงนี้ตีคล้องร้องเป่าบอกกล่าวกันดังหน่อย

แต่มีคนจับจ้องมองไปสองพักการเมือง

เรื่องนี้ต้องติดตามกันวิเคราะห์กันหน่อย

จับตาเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะ

เห็นภาพพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ
ลงพื้นที่ที่เยาวราชเมื่อวาน
โอ้โหเขาบอกเยาวราชแทบแตก
เห็นภาพแล้วนี่นึกถึงอะไรครับ
เห็นภาพที่นักการเมืองลงพื้นที่แบบนี้แล้วเนี่ย
ให้มองว่านี่คือเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตยใครอยากมีอำนาจ
ใครอยากเป็นสอสอใครอยากเป็นนายกต่อ
ใครอยากเข้าสู่วงการเมือง
ต้องทำทุกอย่างได้ครับ
เดินไหว้ประชาชนก็ไหว้ได้
นั่งพับเพียบกินข้าวกับประชาชนก็ว่าได้

นี่เสน่ห์ประชาธิปไตยมันอยู่ตรงนี้
ไม่เหมือนการปกครองที่อยู่
ผู้ปกครองมาจากไหนก็ไม่รู้
อันนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้
นี่จะเห็นว่าเดินไปไหนก็ ยกมือไหว้ไปเรื่อย

เป็นข่าวใหญ่ว่าตูรทสช.
นำทัพใหญ่ลุยเยาวราช

คนสำคัญสำคัญกรรมการบริหารพรรคไปกันเพียบ
มีทั้งกองเชียร์กองแจ้งพลึบ
เจอคนตะโกนถาม เมื่อไหร่จะออก
นี่ นั่นบิ๊กโต

เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยต้องคอยจับไหล่
ของคนติดตามรอปภ.
บิ๊กป้อมบุกเดี่ยวชิงปาดหน้าลงพื้นที่เยาวราช
สื่อก็ให้คำสำคัญกับเรื่องการปาดหน้านี่แหละ
เพราะว่า บิ๊กป้อมรู้ว่าบิ๊กตู่ จะไปช่วงเย็น
ฉะนั้นช่วงประมาณบ่ายโมงกว่า

หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาพาดหัวว่า
บิ๊กป้อมเนี่ยเป็นจอมปาดคือปาดหน้าก่อน
แล้วที่เป็นเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยก็คือ
การเข้าหาประชาชน
ทั้งบิ๊กตู่ทั้งบิ๊กป้อมก่อนหน้านี้
ตอนที่ได้อำนาจมาจากการยึดอำนาจ
ประชาชนเข้าถึงยากครับ
จะมีรอปภล้อมหน้าล้อมหลัง
จะเข้าถึงได้เฉพาะประชาชนที่จัดตั้งวางตัวกันมา
แล้ว เรื่อง เรื่องยกมือไหว้คนเนี่ย
เวลาหาเสียงเนี่ย ก็ต้องไหว้ ไหว้

อาวุโสระดับที่เคยเป็นรองนายก
รัฐมนตรีเคยเล่าให้ผมฟังว่า
ครั้งหนึ่งไปหาเสียงในท้องตลาด

เอ๊พอถึงไปยกมือไหว้คนหนึ่งแล้ว

อ้าวคนขับรถตัวเอง
อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง
ฉะนั้น เมื่อวานนี้
เราจะเห็นภาพว่าไม่มีกาด

เดินเบียดเสียดอยู่กลางคลื่นประชาชน
ก็จะได้เต็มได้ยินเต็มรูหูล่ะ
เมื่อกองเชียร์และกองกองแช่ง

เช่นที่ที่พาดหัวว่าเจอคำถาม
มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะออก
มีคนบอกว่าไหนว่าจะไม่เล่นการเมือง

มีคนตะโกนบอกว่าโอ๊ยรถติดเยอะกลับได้แล้ว
แต่ว่าต้องทำเป็นไม่ได้ยิน
หงุดหงิด ฮึดฮัดใส่เหมือนกับทำกับนักข่าวไม่ได้
นี่คือ คาถาของผู้มีอำนาจที่จะเดินเข้าสู่การเมือง
ผมนึกถึงในอดีตก็มีลักษณะอย่างนี้

วันหนึ่งต้องไปลงพื้นที่ สมัครเลือกตั้งในจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ลงแข่งขันกันแบบนี้
แล้วก็จะเดินยกมือไหว้แบบนี้แหละครับแบบเดียวกันเลย
ฉะนั้นจากนี้ไปเราจะได้เห็นบิ๊กตู่บิ๊กป้อม
ต้องกำศึกในการลงพื้นที่อย่างที่

จนกว่ามันจะผ่านพ้นวันเลือกตั้ง
แล้วก็ให้จับตามองการต่อสู้ระหว่างพี่น้องสองปอ
เพื่อที่เรียกกันว่า ตกปลาในบ่อเดียวกัน
ปลาในบ่อเดียวกันใครจะตกได้มากกว่า
ฉะนั้นเมื่อต้องตกปลาในบ่อเดียวกัน
ใครได้ไปตกปลาไปถึงบ่อก่อน
เขาบอกได้เปรียบกว่าคนไปทีหลัง
นี่คือความจำเป็นที่เราได้เห็นบิ๊กป้อมต้องปาดหน้าบิ๊กตู่
เพื่อไปตกปลาเสียก่อนที่บิ๊กตู่จะไป
รู้ว่าบิ๊กตู่ลงพื้นที่ไหน
บิ๊กป้อมก็ไปที่นั่นและก็ต้องปาดหน้าไปเสียก่อน
ขนาดวันประชุมแท้จำได้ไหมครับ

แล้วก็โน่นปาดหน้าไปที่จังหวัดราชบุรี
เพราะรู้ว่าอีกสองวันบิ๊กตู่ก็จะไปลงพื้นที่
ลักษณะอาการแบบนี้แหละครับ
คนใกล้ตัวกองหนุน
เขาจะวางคิวให้พี่น้องสองปอ
เดินไปตามที่เขาคิดว่า

ใครที่บอกว่าไม่มีความขัดแย้งให้คอยดูเถอะ
เพราะนอกจากการปาดหน้าชิงตกปลาในบ่อเดียวกันแล้วเนี่ย
จากนี้ไปเนี่ย พอยุบสภาเสร็จก็จะมีการปลาใส
การปลาใสของบริวารลูกน้องแรกๆก็จะเชียร์นายของตัวเอง
ว่าเหมาะที่จะเป็นนายกกว่า
แต่พอสักพักหนึ่งเชื่อผมเถอะครับว่า
การปราศัยว่านายของตัวเองเหมาะสมกว่าเนี่ย ฟังไม่สนุก
มันต้องมีการปลาใสว่าแล้วอีกคู่แข่ง
นายของเราเนี่ย สู้นายของเราไม่ได้ตรงไหน มีปัญหาตรงไหน
ตำนานการปลาใสแบบนี้เนี่ย คุณอุทัยพิมพ์ใจชนเคยเล่าให้ฟังว่า
การปลาใสเนี่ยใหม่ๆ ปลาใสว่าเราเป็นคนดียังไง
แต่คนไม่ฟังหรอกครับ ว่าเราเป็นคนดียังไง
แต่คนอยากฟังว่าไอ้คู่แข่งของเราเนี่ยมันไม่ดี

เขาถึงบอกให้จับตาดูการปลาใสของพรรครวมไทยสร้างชาติ
กับพรรคพลังประชารัฐ ที่ต่างฝ่ายต่างชูนายของตัวเอง
เพื่อจะเป็นนายก อันนี้แหละ ก็จะมีความดุเดือดมากขึ้น

ใครก็ที่คิดว่าสองคนนี้ไม่มีปัญหากันต่างคนต่างหาเสียง
แต่ถึงจุดหนึ่ง ทิศทางการหาเสียงมันจะนำไปสู่จุดนี้
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่เป็นข่าวเออผมก็เคยเห็นจากไลน์มีคนส่งมาให้
แต่ว่าพอเห็นสววัญชัยเอามาโพสต์อีกทีหนึ่ง
ก็เลยเออเอามาแถมซะหน่อยว่าสววันชัยชี้รวมไทยสร้างชาติ
ชื่อไม่เป็นมงคล เพราะผวนออกมาแล้วเป็นรวมธาตุสร้างชัยนี่
สววันชัยบอกว่า ช่วงวันหยุดตรุษจีนเบาๆสบาย
ผมก็ลองเอาชื่อพรรคการเมืองมาบวกเลข ผวนคำดูว่าพรรคไหนเป็นยังไง
มันก็ไปสะดุดใจตรงที่พรรครวมไทยสร้างชาติ แปลกมากเลยครับ
เอาชื่อพักมาผวนคำแล้วพิลึกพิลั่นกว่าพักอื่น
แล้วเขายกตัวอย่างอย่างพักเพื่อไทยเนี่ย เพื่อไทยก็ภัยเทื่อ
ภูมิใจไทยก็ผวนเป็นภัยภัยใจทูมภูมิใจไทย
แต่ว่า พอมาถึงพลังประชารัฐพลังประชารัฐเป็นพระรัฐประชารัง
แต่พอมาถึงพรรค ที่แปลกมหัศจรรย์พันลึกคือ รวมไทยสร้างชาติ
เพราะว่าผลออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นรวมธาตุสร้างชัย
หมายความว่า ชื่อและคำผวนเป็นมงคลไหม จะรวมธ
ไปสู้รบปรบมือหรือกะไร

มาจากคำที่พลเอกประยุทธ์

รวมไทยสร้างชาติมานานแล้วนะครับ

ฉะนั้นประเด็นที่สววัญชัยจุดขึ้นมานี้เนี่ย
ผมว่าไม่กระทบ กับพลเอกประยุทธ์
แต่จะประชบกระทบกับบริวารรอบข้างพลเอกประยุทธ์

คนที่รวมรวมกันอยู่

ในความหนีความหมายนี้ก็กลายเป็นธาตุ
รวมชาติสร้างชัยรวมไทยสร้างชาติ
นั่นดรไตรลงสุวรรณคีรี
วันก่อนออกมาหมัดสวนกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร

การเมืองเริ่มสนุกขึ้นมาทุกวันครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะการเมืองเริ่มสนุกนะ
ดังนั้นต้องฟังขีดเส้นใต้เมืองไทยทุกวันนะครับ